เราไป ติดตามบรรยากาศกันหน่อยนะ
สำหรับหนึ่งในคู่กรณีที่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็
เขาบอกว่าเขาไม่หนักใจแต่เขาเหนื่อยใจ

หนึ่งในบุคคลที่ยืนยันว่า
เขาเป็นคนซื้อลอตเตอรี่รางวัลสามสิบล้านมานี้จริงนะคะ

รายงานมาจากที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ถือเป็นวาทะเด็ดของวันนี้อีกวันนะครับ
สำหรับคดีสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งมูลค่า สามสิบ ล้านบาทกาญจนบุรี

จะแถลงผลการสอบสวนเบื้องต้น
ก็คือว่าสลากชุดนี้เป็นของครูปรีชา
แต่ว่าวันนี้ทางฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูลเอง
ก็ได้ชี้แจงแล้วก็ยืนยันนะครับ

พร้อมที่จะสาบานว่าไม่ได้พูดโกหก
แล้วก็ท้าครูปีชาด้วยนะครับ

ก็มาสาบานด้วยกันครับ

ร้อยตำรวจโทจรูลวิบูลย์และก็ภรรยานะครับ
เปิดบ้านในอำเภอเมืองกาญจนบุรี

หลังทราบผลการสอบสวนของตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ

โดยร้อยตำรวจโทจรูลยังคงยืนยันนะครับว่า

แต่ก็พร้อมที่จะแย้งผลการสอบสวนนี้
โดยเฉพาะที่มีพยานบุคคลบอกว่า

อันนี้ร้อยตำรวจโทก็ยืนยันนะครับว่า
วันนั้นซื้อสลากมาก็เก็บใส่กระเป๋าอย่างดี

เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนเห็นภาพนี้นะครับ

หลักฐานเนี่ยมีชัดเจนมากกว่านี้
ที่จะนำไปแย้งผลการสอบสวน

แต่ก็บอกว่าจะสามารถทำให้คดีนี้กระจ่างได้ครับ
ที่สำคัญคือวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์
ที่จะถึงนี้ครอบครัวของร้อยตำรวจโทจรูล
จะเดินทางไปที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรี
เพื่อสาบานว่าที่ผ่านมาทั้งหมด
พูดความจริงมาโดยตลอดไม่ได้โกหก
แล้วก็ยังขอท้าครูปีชารวมถึงพยานทุกคน

เดี๋ยวให้ผู้ชมได้ฟังเสียงบางช่วงบางตอนในช่วงนี้ครับ
ความบริสุทธิ์ใจเราเนี่ยเป็นพุทธศาสนา พุทธศาส
นิกชนอะไรเนี้ย ผมจะไป
บานนะ พร้อมกับครอบครัวผมเลย ที่ศาลหลักเมืองวัน วัน อาทิตย์ สิบ โมง เนี่ยสิบโมงวันอาทิตย์สิบโมงเนี่ยผมจะไปสาบานเลยว่า อ่าถ้าผมโกที่ไหนคะ วัน อาทิตย์ค่ะสิบ โมง
โกหกหรือว่าปั้นเรื่องปั้นราวขึ้นมาจริงๆเนี่ยให้ข้อ
ผมเนี่ยล่มจมไปเลย อยากเชิญฝั่งนู้นมาสาบานด้วยไหม ครับ เชิญเลยขอท้าเลย พร้อมเจอ
ขอท้าเลยขอท้าวันอาทิตย์สิบโมง

ไปสาบานกับผมที่ศาลหลักเมืองสิบโมง
ค่ะ พยานใช่ไหมคะ

พยานทั้งหมดทั้งแม่ค้า

ยี่สิบสามสิบคนนั้นน่ะ ตำรวจด้วย
ก็เป็นการแสดงความมั่นใจนะครับว่า
เป็นเจ้าของสลากตัวจริงไม่ได้โกหก
ซื้อมาจริงแต่ก็ยอมรับว่าจดจำแม่ค้าไม่ได้นะครับ
จากนี้ไปก็พร้อมที่จะต่อสู้ทางคดี
แล้วก็ต้องการให้หน่วยงานอื่นที่มีความเป็นกลาง

ทางร้อยตำรวจโทจรูญเองก็บอกว่าไม่กลัวนะครับ
เพราะว่าเชื่อมั่นในความจริงจึงกล้าไปสาบานครับ
ส่วนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ
ที่จะมีการสาบานอยู่ที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรี
ทางครอบครัวของคุณลุงจรูนเนี่ยนะครับ
ก็จะเดินทางไปเวลาประมาณสิบนาฬิกา

ก็ได้พยายามที่จะติดต่อทางด้านครูปีชาไปนะครับ
ตอนนี้ทราบว่าครูปีชามีอาการป่วยแล้วก็เครียดกับเรื่องนี้นะครับ
จึงไม่ได้ไปสอนที่โรงเรียนตามปกติ
ก็ฝากบอกมานะครับว่าสำหรับการที่จะไปสาบาน
ที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีนั้นคงจะไม่ได้ไป
แต่ว่าเรื่องนี้บอกว่าจะได้สาบานแน่

อันนี้ก็เป็นทางฝั่งครูปีชาที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอีกส่วนหนึ่งนะครับ

ก็ต้องติดตามว่าวันอาทิตย์นี้จะมีใครไปสาบานบ้างนะครับ
และที่สำคัญเลยก็คือหลักฐานเด็ดที่ทางร้อยตำรวจโทจรูลบอกว่า
มีหลักฐานชิ้นนี้เนี่ยจะสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้
จะเป็นอะไรก็ต้องติดตามต่อด้วยนะครับ

รายงานสดจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ